ค่ะ มีอีกฮะแต่อันนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่เมาแล้วขับเพราะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
ขับจากเลนซ้ายสุดนะคุณผู้ชมจะไปขวาสุดจะไปกลับรถนะ
เขาก็ดูแล้วเฮ้ยเลนขวาสุดมันมีรถมาอะเขาก็ชะลอปรากฏว่าไอ้จังหวะชะลอนี่แหละฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วอีกคนไปไหนอะบนรถอะ โอ้ยคันขาวคันขาวไม่ชะลอเลยฮะ
โอ้ย ชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ซ้อนกันมาสองคนเต็มๆเลย ป้าบเข้าไป นะ โอ้ ย
มีรถอีกคันนึงครับ ที่เบรกไม่ทัน
พี่กำลังถามว่าแล้วอีกคนไปไหน รถลากไปหรอ เออ โดนลากไปด้วยพี่เบิร์ต
คนที่ตั้งหลักได้คนที่ยืนขึ้นมาอันนั้นคนซ้อนนะ
มาอีกห้าสิบเมตรครับ เป็นกระบะสีบรอนทะเบียน จันทบุรีสองสามศูนย์สี่
คันนี้คือคันที่ลากร่างมาฮะ แต่ว่ารถเก๋งที่ชนไปทีแรกเนี่ย
เป็นเก๋งสีขาวทะเบียนหกสามหนึ่งหกจันทบุรี
คันนี้นะครับ โอ้โหเป็น Honda ครับ
ข้างหน้าก็พังไปเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมา ค่ะ
ไม่เป็นอะไรมากก็ลุกขึ้นเดินไปเดินมาเหมือนจะงงอยู่แป๊บหนึ่งกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุครับกู้ภัยและพลเมืองดีก็รีบเลยรีบมาช่วยเหลือคนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะที่ลากไป
อาการเขาหมดสติด้วยคุณผู้ชมฮะพอนำตัวออกมาได้ก็รีบปฐมพยาบาลกัน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมะขามตอนนี้เดี๋ยวต้องอัปเดตอาการอีกทีว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่านะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าแบบนี้ว่าเห็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ออกมาจากร้านขายน้ำดื่ม
กำลังจะกลับรถเลยแต่น่าจะไม่ทันสังเกตรถที่ขับมาทางตรง
ก็เลยถูกพุ่งชนอย่างแรงเลยแต่พอดูแล้ว
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเขาก็ดูแล้วนะว่าเลนขวามันมีรถมา
ปกติเวลามีข่าวรถใหญ่รถเล็กผมจะบอกว่ารถเล็กดูให้ดีนะ
รถเล็กดูให้ดีรถใหญ่เขามองใกล้ไม่ดี